ใครมีปืนถื
มาขายฉันได้ นะคะ
พูดจริงนะจ๊ะ
จะซื้อไปยิงอกคน
เพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท

ร้อง
ได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

มันโล่งไปหมดเลยค่ะภูมิใจนะคะ

ในสิ่งที่เป๊กกำลังจะบอกต่อไปนี้ค่ะ

ใครมีปืนเถื่อน

ต้องชื่นชมในความเข้มแข็งของเขาคนนี้ค่ะ

ในจังหวะที่ควรจะใช้

เอาละครับมาตื่นเต้นกันต่อเลย

มูลค่า แปดหมื่นบาท

ภาษาแบบว่า ภาษาใต้ๆพวกแบบ อังกังอะไรสักเพลงนี้ อย่างอ๋อกออังกังอ๋อกออังกังอะไรของเขาเนี่ย

จะเอาเก็บหกหมื่นไว้แน่หรือมาลุ้นแปดหมื่น
ถ้าผิดพลาดหกหมื่นที่มีอยู่เหลือสามหมื่นบาท
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่

จะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้ หรือหยุด

ใช้ครับ ใช้ค่ะ
ตอนนี้เหลือแผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สองแผ่นที่ห้าแผ่นที่หก

เลือกให้ดีครับเลือกให้ดี หมายถึง
ช่วยใบสุดท้าย

แผ่นที่สอง ก็คือ

ไม่ใช่ร้องผิดได้หนึ่งคำ
ตัวช่วยแผ่นที่สองก็คือ

ร้องได้
ข้ามก็หมายความว่าไม่ต้องร้อง

แปดหมื่นนะสิ แปดหมื่นบาทครับ

นะคุณตาน พี่ตานคะ

บอกโอเคแต่หน้าซีดมากนะคะพี่ตาน

ในเวลาและจังหวะที่ถูกต้อง
เป็นคนที่มีโชคทางนี้
อาจจะเป็นเพราะว่าผลบุญที่เขาเป็นคนกระตันอยู่

บ้างเป็นไงครับคุณตาน ดีใจมากค่ะ เงินแปดหมื่นนี้ไม่ได้หาได้ง่ายเลย คุณแม่คะ ดีใจค่ะไม่เคยมีเงินแปดหมื่นเลยสี่หมื่นสามหมื่นก็ยังไม่เคยมีเลยวันนี้ดีใจค่ะ ดีใจ คุณพ่อครับ ยังไงครับ ลูกสาว ครับ
มาเลยครับ
นะคุณพ่อนะ ลูกจะได้มีกำลังใจ ได้ไปแล้วแปดหมื่นแน่ๆแต่ว่าการแข่งขันเรายังไม่จบ เพราะว่ายังมีสิทธิ์นั่นก็คือในการที่จะได้ร้อง และได้ฟัง ครับ ยังไม่จบ

แต่ไม่รู้ว่าจะร้องถูกทุกคำหรือเปล่าค่ะ

นี่มันเป็นเรื่องสำคัญของรายการเราเลย
คือร้องถูกทุกคำหรือเปล่า

ในเพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท

จะสู้หรือจะหยุด

ถ้าสู้มีสิทธิ์ลุ้นหนึ่งแสนบาท

สู้หรือหยุด
ให้ล้าน